ช่วงนี้มาดูการใช้โซเชียลแบบผิดๆกันนะคะ

แต่ว่ามีสามีภรรยาคู่นึงทำสิ่งไม่สร้างสรรค
เอาซะเลยนะคะสกัดยางกัญชาโชว์ค่ะ
แน่นอนตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งก็ไปรวบมาเลยนะคะ
พอไปถึงเนี่ยได้มาทั้งเป็นกัญชาอัดแท่งน้ำหนักกว่าสามสิบกิโลกรัม
ยางกัญชาบรรจุตลับพร้อมหม้อต้มอุปกรณ์สกัดกัญชา
กล่องพัสดุที่เตรียมไว้บรรจุกัญชาส่งลูกค้า
รวบมาได้หมดเลยหลังจากที่ไปบุกจับนายสมพลทัพศรี
แล้วก็นางสาวพพัฒนศรบุญเดช
เป็นสองสามีภรรยาที่กำลังไลฟ์เฟซบุ๊กขายกัญชาค่ะ
โดยทั้งสองคนจะใส่หน้ากากปิดบังใบหน้า
แล้วก็ไลฟ์สาธิตขั้นตอนเลยนะว่า
ยางกัญชาเนี่ยสกัดออกมายังไงแบบไหนอย่างไร
จะได้ยืนยันกับลูกค้าค่ะว่าได้ของจริงแน่นอน ครับ
นายสมพลผู้ต้องหาก็ยอมรับสารภาพนะคะบอกว่า
เขาสั่งกัญชาแท่งผ่านทางออนไลน์
จากนั้นก็นำมาขายผ่านเฟซบุ๊กมานานกว่าหนึ่งปีแล้ว

แต่ถ้านำมาสกัดเป็นยากัญชาแล้วแล้วก็
ราคามันจะพุ่งสูงถึงกิโลกรัมละสามแสนโอ้โหคุณ
ห้าพันเป็นสามแสนเลยนะ ครับ
เพราะว่ายางกัญชามันมีฤทธิ์ที่แรงกว่าค่ะ
แล้วนำส่งทางปรายศนีย์เขาบอกว่ารายได้ต่อเดือนเขาอะคุณ
เดือนละล้าน ลูกค้ามีทั้งคนไทยมีทั้งต่างชาติ
เอาไปมวลหรือว่าทาใส่ในบุหรี่บ้าง

ตัดโชว์งานตรงนี้เลยครับ ก็คือรีวิวในกลุ่มอะครับ ก็จะ หั่นตรงนี้อะไรตรงนี้ครับไลฟ์สดตรงนี้ครับ ทั่วไปก็มีมาหลายรูปแบบอะครับ เยอะมากครับ
แต่จะไม่ขายเด็กเลยครับจะขายเฉพาะผู้ใหญ่ขึ้นไปครับ
ถามเจ้าหน้าที่ที่เขาสืบผมได้เลยครับ

เรื่อยครับก็เยอะอยู่ครับ จาก
ที่เราทำอะค่ะรายได้เราเฉลี่ย
ต่อเดือนประมาณเท่าไหร่คะ ต่อเดือน หมุนหมุนก็เป็นล้านนะครับ
ตำรวจก็ดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันผลิตยาเสพติดประเภทห้า
และร่วมกันมียาเสพติดประเภทห้าเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายนะคะ
แล้วก็นำตัวไปดำเนินคดีต่อไปค่ะ